ยอดทรายการ
มึงคิดว่าทำแค่นั้นกูจะพอใจเหรอ

แม่เขาถามอยากได้ความ พินาศของชีวิตมึงไง

ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกูจะทำ
หมดเลย
ทำไมฮะคุณได้ไปทำอะไรครอบครัวเขาตอนนี้
กูจะทำให้มันพิการ

ใช่ไหม อะไรเกิดขึ้นเหรอ
ตอนนี้พ่อเขาก็พิการ

แฟนเส้นเลือดในสมองแตกแล้วเขาก็พิการเลย

คิดชั่วไงคิดให้เอากูออกไง

ที่เวลามันทำมันคิดไหมบาปอะ

ตอนนี้ก็ทำบุญให้ไง

ชีวิตพ่อของหนูก็จะใกล้แล้วนะ

ยังไม่พอนี่บาปนะเป็นลูกไปทำบาปนะ

อะ คุยกับครูนะลูก

บุญที่ของครูขอให้ยกให้ให้ลูกนะ
คุยกันสื่อสารเพื่อได้หมดเวรหมดกรรมตรงนี้นะ

ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่าง
ตอนนี้ทำให้พ่อหนูพิการเหรอลูก

เขาฆ่าตัวตาย ตัวเราด้วย
กูบอกแล้วไงว่าชีวิตแลกชีวิต

ไปเห็นคือเขาเอาเชือกผูกคอตัวเองแล้วเราก็ไปเห็นกันลูกแล้วตัวเรา ก็เห็นแล้วก็กินยาฆ่าตัวตาย
คือกลายเป็นจะมีแต่คนฆ่าตัวตายในบ้านคุณ

ทำด้วย แต่ตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัวเขาก็คือหนูใช่ไหมลูก

เป็นคนเปิดเจ้ากรรมในเวรจะมีหลายคนเขาจะเป็นคนเปิดคนเริ่ม

ทุกวันนี้มีเงินไหม เป็นหนี้เป็นสินไหม

กู้นอกระบบมา คือถ้าเขาปล่อยเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นถูกไหมฮะ
เพราะว่ามีหลายเพราะที่ฟัง

คือต้องปลดหนึ่งภาระก่อน

เมื่อคนแรกยังไม่ปล่อยคนที่สองคนที่สามก็จะยังไม่ปล่อยตาม
ชีวิตตอนนี้พังพินาศหมดเลย

เห็นพระภูมิเจ้าที่ไหม เขามีวิมานสวยๆ

อย่าจองเวรจองกรรมกันอีกเลย
ชาตินึงหนูก็เคยฆ่าเขานะลูก

ขอบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย

ตอนเป็นคนด้วยเขาก็เลยฆ่าหนูไง
ถ้าหนูยังจองเวรกัน

ใช่ไหมลูกลูกก็ต้องจองเวร

เจ้ากรรมในเวรของลูกก็มีใช่ไหม

ให้เด็กคนนี้เห็นเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองด้วยเถิด

ว่าเจ้ากรรมในเวรของตัวเองก็มี

แต่เจ้ากรรมในเวรของตัวเองก็มีใช่ไหมลูก

เขายังมีเยื่อใยอยู่ใช่ไหมลูก

ทำเขามาใช่ไหมลูกนะให้อภัยกันนะลูก
แม่ต้องเลี้ยงน้องอีกนะ หนูไม่สงสารน้องเหรอลูก
ม อโหสิกรรมให้แล้วได้ไหม อืม
จองเวรจองกรรมอยู่ หนูจะไปที่ไหนลูก?
นรกใช่ไหมพ่อยมทูตบอกว่าไง บอกว่าถ้าหนูยัง
จองเวรจองกรรมกันอยู่ ก็ยังตกนรกถูกไหม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น อโหสิกรรม อือฮึ
หนูจะได้มีพบภูมิที่ดีไงลูก เชื่อครูนะ
อภัยให้แม่แล้วหนูแก้ไขตัวเอง
แล้วก็ได้ได้สู่ภพภูมิที่ดีหนูปฏิบัติธรรม
เพื่อที่จะหลุดพ้นตรงนี้

ถอยออกไป ถอยออกไป

กูอโหสิกรรมให้มึง

กูยังได้มาเกิดในตระกูลมึงอีก

ไม่งั้นจะติดภพติดชาติกันไปเรื่อย
นะลูกนะ อืม หากกูเคยทำมึง

สาธุ สาธุ

ถึงเวลาเขาจะไปเขาจะไปอย่างเงี้ยดื้ออย่างเงี้ย
เขายังใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนนี้อยู่
ก็วิญญาณที่ทำแท้งก็ต้องอยู่กับแม่ค่ะเพราะเขาไม่มีที่ไป
แล้วหลังจากนี้ปุ๊บเขาจะปลดปล่อยไหมฮะ
เหมือนกับมีความรู้สึกว่าถ้าเขาไปแล้วแต่พี่ก็ยังยังลำบากอยู่

ถ้ากรณีนี้ คือบอกได้เลยว่ากรรมทำแท้งเนี่ยเหมือนกฎหมาย
จะมีสองลักษณะก็คือแพ่งและอาญาแพ่งก็คือยอมความได้
อาญาก็คือยอมความไม่ได้อันนี้ยกตัวอย่างให้ชัดเจนนะครับ
อาญาเนี่ยแม้แต่เจ้าทุกข์ไม่อยู่แล้ว แต่ก็ยังต้องรับโทษอยู่ ตัวกรรมมันยัง
กรรมมันยังอยู่ แต่มันจะน้อยลงค่ะไม่บีบคั้นเหมือนเมื่อ
ใช่ฝากคนถึงคนทำแท้งด้วยนะ นะครับตัวกรรมเนี่ยยังอยู่ ครับ
แต่เจ้ากรรมในเวรเขาไม่อยู่แล้วแต่ก็ยังมีโทษอยู่
จะทำยังไงต้องเคลียร์ตัวเองให้ยกจิตใจให้สูงขึ้นนะครับ
ก็คือเหมือนกับมีเกลืออยู่ช้อนหนึ่งกับน้ำแก้วหนึ่งแล้วเอาเกลือเติมไปในน้ำ
ถามว่าเค็มไหมเวลาชิม ก็เค็มแต่หากเติมน้ำไปเยอะๆบ่อยๆ
เปลี่ยนแก้วเป็นโถเปลี่ยนแก้วเป็นโอ่งเป็นภาชนะที่ใหญ่ขึ้น
แล้วใส่น้ำให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นความเค็ม นั้นจางลงไปเองมันก็จางไปเอง
เพราะฉะนั้นคุณพี่เนี่ยต้องปฏิบัติให้สูงขึ้นไหว้พระสวดมนต์อย่าให้ขาด
อุทิศบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานี้ให้กับเจ้ากรรมในเวรที่มาถึงตัว
เจ้ากรรมในเวรทั้งหลาย สาม เจ้ากรรมในเวรที่ละวางไปแล้ว
เราต้องให้กับเจ้ากรรมในเวรที่ละไปแล้วด้วยเพราะเขาละแล้วเนี่ยก็ยังได้บุญอยู่
ต้องยกระดับจิตตัวเองก่อน เพราะว่าผมบอกได้เลยว่าตอนเนี้ย
แม้แต่คุยอยู่เนี่ย จิตก็ยังไม่ได้นึกถึงบุญถึงบาปที่กระทำมาเลย
ก่อนอื่นขอให้สำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำมาก่อน แล้วหมั่นขอขมาบ่อยๆถามว่าขอขมาครั้งเดียว
เขาละไหมมนุษย์ปุถุชนอะมันไม่อภัยกันง่ายๆหรอกเพราะฉะนั้นต้องหมั่นขอขมาหมั่นสวดมนต์หมั่น ให้บุญตรงนี้ นะคะ อืม เอาละฮะ โอเค นะฮะ

เพราะว่าเรามีคนที่คอยดูแลเป็นองค์ยมทูตอยู่จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยไหม

แต่อยู่ในห้องเดี๋ยวผีก็มาเองมาถึงห้อง

นั่นก็คือเรื่องราวนะครับไม่เชื่อลบหลู่ของคุณเอนะครับ

สำหรับทางคุณเอ๊นะฮะขอบคุณครับ
ให้ชีวิตดีขึ้นเนาะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณทางอาจารย์มาน้อยด้วยที่วันนี้
อุตส่าห์ช่วยมาเป็นร่ามให้เรานะครับ

มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรนะครับ
ก็สามารถที่จะส่งเข้ามา

วันนี้หมดเวลาแล้วฮะกลับมาพบกับเราได้ใหม่
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สี่ทุ่มตรง
ใน มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีฮะ